พี่ใหญ่ให้ดูกระบะคันนี้หน่อยคุณผู้ชมคือเขาบรรทุกของมานะยาว เต็มคันรถเลยทีนี้พอขับลงเขาอะค่ะฝนตกด้วยถนนลื่นด้วยในคลิปคนที่เขาเอาคลิปมาลงบอกว่าหัวใจหนูจะวาย ดูให้จบคลิปนะคะครับ อืม

เห็นไหมแล้วมันอยู่ใกล้กับเสามากอะค่ะ
กล้องหน้ารถเนี่ยจับภาพได้กระบะคันนี้
ถนนน่ะมันก็ยังมีรอยน้ำฝนอยู่นะ
ตรงนี้อาจจะแห้งแล้วแต่คือแบบก่อนหน้านี้

แล้วเข้าโค้งอะกระบะคันข้างหน้าก็
คนที่ขับตามเนี่ยเขาก็ลุ้นลุ้นล่ะค่ะ

เฉียดนิดเดียวกับการที่จะชนเสาไฟ

หมายถึงพี่คนคันที่มีกล้องติดหน้ารถ
เขาบอกว่าถนนมันลื่นก็ไม่กล้าแซงขึ้นไปแล้วก็จะไปบอกหรอก
แล้วรถกระบะคันนี้ค่ะ
คนก็ถามไงว่ามีอะไรมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
คนที่เขาโพสต์คลิปเขาบอกว่าคนขับน่ะปลอดภัยนะ
แล้วก็มีคนถามว่าที่เขาเป็นแบบนี้เพราะเขาหลับในหรือเปล่า

คนโพสต์เขาบอกว่าพี่คนขับนะไม่ได้หลับค่ะ

แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ารถลมยางไม่เท่ากันด้วย
มันก็เลยกลายเป็นเหตุแบบนี้
เออแล้วคนเขาก็ไปแซวไงว่าแบบนี่ถึงทางเข้าสวนแล้วเลี้ยวเข้าสวนหรือเปล่า
บอกพี่พี่จะเลี้ยวเข้าไปในสวนแบบรถไถแบบนั้นไม่ได้
โอ้โหแล้วองค์ประกอบมันอันตรายหมดเลยนะ
ถนนลื่นทางโค้งรถหนักด้วยนะครับ